คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่สมุทรปราการนะคะมีเหตุการณ์ชายวัยหกสิบเอ็ดปีคนนึง
กำลังประกอบกิจกรรมอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยบกพร่องทางการพูดหรือว่าเธอเป็นใบ้เธอพูดไม่ได้
แล้วอยู่ผู้ชายคนนั้นหงายหลังตึงเสียชีวิตเลยค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะของกองทรายซึ่งเป็นกองวัสดุเกาะสร้าง
ผู้ตายอยู่ในสภาพที่นอนหงายอย่างนี้นะคะสวมกางเกงขาสั้นสีดำ
แต่ว่าซิปกางเกงถูกรูดลงไปหมดเลยค่ะ
โดยผู้ตายอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะนอนเสียชีวิตอยู่
ก็ผลออกมาว่าไม่ได้ติดโควิดอะไรนะคะ เขาบอกว่าพบคราบอสุจิที่ปลายอวัยวะเพศกับเป้ากางเกงด้วย
ข้างศพมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่นะคะจากการพูดคุยก็รู้ว่าอ๋อเธอพูดไม่ได้เธอเป็นใบ
ก็เลยไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์ เป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ากำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่เลย
นี่นี่คือผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างนะคะได้คุยกับชาวบ้านเขาบอกตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ได้ยินเสียงหมาเห่าดังมาก
ก็เลยเดินไปดูว่าหมามันเห่าอะไรเนื่องจากไฟในซอยมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นขโมยแต่พอไปดูอ้าวเห็นคนสองคนกำลังร่วมรักกันอยู่
เขาบอกเขาก็แอบดูอยู่แป๊บนึง แอบดูอยู่แป๊บนึงแล้วอยู่อยู่เขาก็เห็นจังหวะที่ฝ่ายชายอะ อ๋อเหรอ
หงายหลังตึงลงมาแล้วก็คือเหมือนนิ่งไปเลยเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าท่าทางไม่ดี
ก็เลยรีบเรียกให้คนอื่นเนี่ยมาช่วย พยายามที่จะมาช่วยแล้วแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันอะนะคะ
เขาก็รีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจด้วยเขาบอกฝ่ายชายเนี่ยขายของอยู่ตามตลาดนัด
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นใบ้อายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเป็นคนในซอยนี่แหละ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่านี่เนี่ยตรงเนี้ยเขาพาผู้สื่อข่าวเราไปดูด้วยนะอ๋อนี่นะฮะเนี่ยจุดนี้เลยจุดนี้แหละ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเขายืนแอบดูอยู่ พาคุณนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปดู

พี่คนนี้เขาก็เล่าให้คุณนัทวินฟังบอกว่าตอนจังหวะที่เขากำลังประกอบกิจกรรมกันอยู่
เขาเห็นว่าผู้ชายคนตายมองไปที่บ้านของตัวเองตลอดเวลา
เหมือนกลัวภรรยาจะออกมาเห็นเพราะฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว

อืมแล้วอยู่อยู่เขาบอกจุดที่จุดที่ประกอบกิจกรรมกันกับบ้านของคนตาย
ห่างกันแค่สิบเก้าเมตรคือเดินสิบเก้าเก้าถึง

แล้วเป็นจังหวะที่เธอบอกเลยนะก็จังหวะแอบดูอยู่ใช่ไหม
จังหวะที่ฝ่ายชายกำลังดึงกางเกงขึ้น
ผู้หญิงก็เหมือนแบบดึงแขนรั้งเอาไว้บอกอย่าเพิ่งไปอะไรประมาณอย่างนี้

แล้วอยู่ผู้ชายก็ลักษณะเหมือนแน่นหน้าอกแล้วหงายหลังลงไปเลย
ตัวเขาเองเขาทำไปแต่ตาเขาก็ชำเรืองไปมองที่บ้าน

แล้วเขาก็เดินเซประมาณสี่เก้าครับ
การที่เขาเดินเซสี่เก้าเขาไม่ได้เดินแบบหุนหันพันแล่นนะ

เดินถอยหลังประมาณสี่เก้าเขาก็
ล้มดังตึงแล้วหัวมันเสียงดังเหมือนแตงโมแตก

พอเขาล้มหงายหลังแบบกระทันหันปุ๊บ

เขาหายใจอยู่สี่เที่ยวแบบ

สุดกำลังของเขาสี่เที่ยวแล้วเขาก็

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยเกิดเหตุนะคะ
ตอนประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบแปดนาทีค่ะ
ก็จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นสาวใบ้นะคะ

เพราะในมือมีขวดเหล้าด้วยแล้วก็ชี้ไม้ชี้มืออยู่คนเดียว

จะเห็นว่ามีรถพยาบาลวิ่งเข้าไป
ในจุดที่หญิงใบ้คนนี้เพิ่งจะเดินผ่านมา
ขอดูกล้องนี่รถพยาบาลมาแล้วนะคะ
จากนั้นอีกประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ
หญิงใบ้คนนี้ก็เดินย้อนกลับไปทางบ้านของตัวเองกับผู้หญิงอีกคนนึง

ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นใบ้เนี่ยเธอเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน
แล้วก็ถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ

คุณนัทวินได้คุยกับภรรยาของคนตายค่ะเธอบอกว่า
เธออยู่กินกับผู้ตายมาเก้าปีแล้ว

เหล้าไม่ดื่มบุรีไม่สูบ
ตื่นเช้าไปตลาดซื้อของมาทำขนมไปขาย
ประมาณสักสามโมงถึงสี่ทุ่มชีวิตที่ผ่านมาก็คือดี
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง

ก็แข็งแรงดีแกก็ช่วยเราทุกอย่าง

ไม่เคยเหลวไหลอะไรเลย

ครั้งสองครั้งที่เขาเมามาแบบนี้
ฉันก็ไม่ค่อยได้รู้จักเขาไงฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ต้องคนที่เขารู้จัก คนที่เขาบอกว่า
คนที่รู้จักเขาจะพาไม่ให้ลูกหลานเขาเข้าใกล้นี่เลย
เขาว่างั้นแล้วนี่ไม่รู้หนีไปไหนก็ไม่รู้
แล้วพูดกันก็ไม่รู้เรื่องคนใบ้เนี่ยเพราะว่ามันรุนแรง
ใช่เอาตายเลย ทีมข่าวเราก็เลยลองไปที่บ้านของเอ่อ
ฝ่ายหญิงใบ้อะนะคะก็ว่าจะไปดูหน่อยก็เจอเธออยู่ในบ้านแหละ
แต่เธอก็ทำไม้ทำมือเป็นลักษณะเชิงบอกว่าเธอออกไปจากบ้านไม่ได้
ก็เลยได้คุยกับลูกสาวเจ้าของบ้านที่หญิงใบ้อยู่อะค่ะ
ครับลูกสาวเนี่ยบอกว่าอ๋อหญิงใบ้คนนี้มาอยู่ที่บ้านได้ประมาณสักสองปีแล้ว
เพราะว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยฐานะไม่ค่อยดี ก็เลยเหมือนกับให้พาหญิงใบ้คนนี้มาดูแลพ่อของเธอ นะ
แล้วปรากฏว่ากลายเป็นว่าก็เลยเอาให้เอาไปอยู่ด้วยเลยเหมือนขอเงินห้าพันบาทเป็นค่าสินสอด
ซึ่งทุกวันนี้พ่อของตัวเธอเนี่ยพ่อของลูกเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นคนดูแลหญิงใบ้คนนี้แหละ
แต่ทางบ้านเองอะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เพราะหญิงใบ้คนนี้ชอบโวยวายเมาแล้วโวยวายตลอด คือเขาไม่เอาแล้วอะพ่อแม่พี่น้องเขาไม่เอาเขาส่งกลับมานี่อย่างเดียวอะ ใช่แล้วเวลาเมาเขาจะมีอาการแบบ อยากให้ผู้ชายมาทำให้อะไรเงี้ย ใช่ครับ เขามีอาการ อย่างนี้ ไม่เอา ลูก เขามี มีอารมณ์ ทางเพศสูงอะเราก็ไม่ต้องการอยากจะไอ้นั่นหรอกไล่กลับก็ไม่กลับพอ เอาเสื้อผ้าขนไปให้พ่อแม่เขาพ่อแม่เขาขนกลับมาอีก คือทางเราก็ไม่ต้องการแบบนั้นอะ อ่า อ๋อ
มาทำแบบนี้มันเสียชื่อเราอะเราก็ไม่อยากได้เหมือนกัน ได้คุยกับ น้องเขยนะคะ ซึ่งคือหญิงใบ้อะพาผู้สื่อข่าวเราไปที่บ้านแล้วได้คุยกับน้องเขยเขาบอกไม่รู้เลยว่า พี่เนี่ยไปก่อเหตุอะไรเอาไว้เพราะไม่ได้ดูข่าวแต่ปกติอะก็เป็นคนนิสัยดีอยู่นะแต่พอมีแฟนเนี่ยพอรู้ว่ามีแฟนออกไปก็ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันแล้วแต่เหมือนกับว่าหลายๆคนเขาบอกว่า
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็เลยไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับหญิงใบ้รายนี้ค่ะ
คือยังไม่มีใครได้คุยกับเธออย่างจริงจัง

เราลงพื้นที่ไปก็พยายามจะจะสอบถามกับเธอ
แต่ว่าก็ได้แต่ข้อมูลแวดล้อมออกมา

ใช่ค่ะ หรือเหตุการณ์ในช่วงเวลาตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
เราก็ไม่รู้มันมีแต่คำบอกเล่าของคนที่เขาบอก
แบบนั้นแบบนี้กันอยู่ซึ่งจะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้
ถูกต้องคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันก็เสียชีวิตไปแล้ว
ก็เล่าไม่ได้อีกเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ครับ